มาต่อกันเลยดีกว่านะคะไม่เอานะเกรงใจ

ใช่นะคะแรปเตอร์กลับมาแล้วยี่สิบเจ็ดกันยายนนี้ค่ะ

เขามาซ้อมเบาเพราะว่าตอนนี้อย่างที่ทราบนะคะคุณจอนนี่เจ็บอยู่นะคะ
เจ็บเส้นเอ็นอยู่นะคะคุณผู้ชมที่หายปลาร้าเนี่ยค่ะ
ไปฟังรายละเอียดทั้งหมดดีกว่าว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้จะไม่เอานะเกรงใจ
คิดถึงดูข่าวนี้กันเลยดีกว่าค่ะ

กลิ่นของคอนเสิร์ตเหมือนกับธีมของมันเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปด้วย

โหสามสิบเพลงเหรอพี่ สามสิบเพลงก็คือเรา เราต้องเตรียมพร้อม ให้ ครบ สามสิบ ดีป่ะฮะดี หรือโอเคนะโอเคโอเคโอเค
Confirm ความฟิตหน่อยเขายังไหวอยู่ใช่ไหมฮะ?

ทำไมเสียงมีพิรุธ เออ พูดพูดได้เต็มปากเลยนะ
โชว์นี้มันเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าไม่มีแฟนเพลงนะฮะ
เราอยากขอบคุณทุกคนที่ยังอยากดูแล้วก็
เดี๋ยวเราแสดงให้ครับ
เส้นเอ็นที่หายปลาร้าเนี่ยคือมันพังไปอะ
ต้องผ่าตัดหลายรอบหลายคนก็เป็นห่วงอาการค่ะ
ไปถามความฟิตดีกว่าว่าตอนนี้เป็นไงบ้าง

ก็คือก็ต้องกายภาพบำบัดก็คือตอนนี้หายดีแล้วฮะ
แต่ว่าตอนนี้แค่ให้มันแข็งแรงเท่านั้นเอง
การเตรียมพร้อมทุกอย่างพร้อมแล้ว
คือสามเดือนจากวันนี้ถึงขึ้นเวที

เอาใจช่วยด้วยละกันนะคะ